ห้าลูกยิงนี้จะสวยขนาดไหนไปติดตามครับ

อันดับที่ ห้า เป็นลูกบรรจงยิงจากทีมฉลามชล หลังจากนักเตะชลบุรีโชว์เทคนิคต่อบอลกันไปมาหลายจังหวะ
ในจังหวะสุดท้ายจิรวัตรก็จัดหนักด้วยการซัดตรงๆฝ่าดงผู้เล่นของทีมเจ้าบ้านพุ่งชนตาข่ายไปด้วยความเร็วสูงเลยทีเดียวครับ
นพวุฒิที่ไม่รอช้าแตะบอลลอดริมเส้นไปหนึ่งจังหวะก่อนงัดบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
มาถึงอันดับที่สามขอยกให้กับลูกยิงของทีมมภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น
ที่ปาดหน้าแยกลูกจากกรมทางหลวงมาได้โดยนนทวัฒน์

เล็กไต่เส้นมาและเปิดให้อภิวัตซัดเข้าไปเต็มประตูอย่างง่ายดาย
อันดับที่สองของสัปดาห์นี้

เป็นเกมสวนกลับที่กวินทำเกมมารอเพื่อน

ที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวหลบผู้เล่นการท่าเรือ

และซัดเต็มข้อบอลแหวกอากาศผ่านตัวกัปตันทีมการท่าเรือไปได้อย่างรวดเร็ว

ถือเป็นลูกสุดเท่ที่ต้องยกให้ในสัปดาห์นี้

และส่งต่อให้กับกูกู้เล่นบอลหนึ่งสองกัน
ก่อนที่อาเดียโนจะล็อกออกขวาและเปิดให้กับนัทวัฒน์
ณัฐวัฒน์ใช้ความเหนือต่อส้นบอลลอดขาประตูเข้าไปกองอย่างสวยงาม